การแต่งกายของผู้เล่นรำโทนโคราชในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นคนร้องคนรำ
จะไม่เน้นหรือเจาะจงรูปแบบการแต่งกายด้วยการละเล่นรำโทนโคราช
เป็นการละเล่นที่เกิดขึ้นเพื่อให้ความผ่อนคลายหลังเลิกจากกิจวัตรประจำวัน
การแต่งกายจึงมีลักษณะสบายสบาย โดยส่วนใหญ่ฝ่ายชาย
ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงอยู่กับบ้านมักจะมีผ้าขาวม้าคาดพุง
ส่วนฝ่ายหญิงจะนุ่งโจงกระเบนส่วนสีเสื้อก็แล้วแต่ผู้สวมใส่ในแต่ละหมู่บ้าน
และมักมีสบายพาดหน้าอก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน